ฟังแล้วอ่านแล้วก็รู้สึกหลอน
จะเข้าห้องน้ำจะนั่งชักโครกแต่ละที
สงสัยว่าอีกหน่อยนี่ต้องแบบเหลียวไปดูก้มดูแล้วดูอีก
เราเตือนกันบ่อยนะฮะเรื่องของงูโผล่ขึ้นมาจากชักโครก
แล้วเราก็เห็นข่าวบ่อยคราวนี้เป็นข่าวระทึก
คือมันเกิดขึ้นกับหอพักห้องที่ผู้หญิง
คนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่คุณผู้ชม
แล้วจู่ตอนที่นั่งทำธุระ
เจ้าเหลือมมันโผล่ออกมาจากชักโครก
นี่ที่ให้ดูตามพื้นนี่คืออะไรรู้ไหมคุณ

เพราะว่าตัวผู้หญิงถูกงูเหลือมกัด
จนได้รับบาดเจ็บเป็นแผลเวอะหวะหลายจุด
ห้องนี้เลยค่ะหนึ่งหนึ่งหกอยู่ชั้นหนึ่งของหอพัก

ที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงฉะเชิงเศร้า
เห็นร่องรอยเห็นหลักฐานแบบนี้

ก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บคือนางสาวเอนามสมมุติ

ผู้ก่อเหตุก็คืองูเหลือม ตัวใหญ่เนี่ยเออ มันไปไหนแล้วไม่รู้ เออ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นเจ้าของห้องเนี่ยนะคะที่บอกว่าถูกงูเหลือม
โผล่มาจากชะโครกเนี่ยกัดที่ก้นเนี่ย

คือ ก็มีข้อมูล
บอกว่าตัวเธอนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำ
แล้วจู่มีเจ้าเหลือมขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากคอหาร
ฉกกัดแก้มก้นจนเลือดทะลักค่ะ
ทีนี้ฝ่ายผู้บาดเจ็บก็ฮึดสู้นะ
เอามือซ้ายคว้าคองูดึงมันขึ้นมา

แต่งูมันตัวใหญ่ไงคะแรงมันก็เยอะ
แล้วมันก็มาแว้งกัดที่ข้อมือซ้ายเป็นแผลชะกันเลย
ทีนี้เธอเจ็บปวดมากเธอจำเป็นต้องปล่อยงูไง
แล้วมันก็มุดกลับลงไปคอหาร

สวมเสื้อผ้าออกมาแล้วก็เรียกให้คนช่วยพาส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
คุณหมอก็รักษาจนพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังไงก็จะต้องรอดูอาการนะ

ใช่นี่แหละตอนที่โอ้โหสู้กับงูเหลือมคุณคิดดูดิ
กำลังนั่งทำธุระส่วนตัวอยู่

ทีนี้คนที่พักอยู่ห้องตรงข้ามนายวิทยากรพรสิงห
เล่าให้ฟังว่าที่แรกผมก็นอนอยู่ในห้องผมนะ
ได้ยินเสียงร้องตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงคนทะเลาะกัน
พอเปิดประตูออกมาก็พบว่าเป็นเสียงร้องของนางสาวเอ
ที่ขอความช่วยเหลือแล้วก็มีเลือดไหลออกมาเยอะเลย
ก็เลยประสานนำตัวส่งโรงพยาบาล

เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะที่กำลังแบบทุบทุบทุบปูน

กู้ภัยฉะเชิงเซาเขาก็ไปที่ห้องนี้ค่ะ
พร้อมกับอุปกรณ์ในการจับงูครบมือ
แล้วก็ตามหาตัวผู้ที่ก่อเหตุตอนแรกเนี่ย
เขาเอาอะไรล่ะเอาอะไรเทไปก่อน
ล้างห้องน้ำราดไปตามท่อต่างนะฮะ

ก็คือราดน้ำยาแบบนี้ไปกะให้งูมันโผล่ขึ้นมา

งูมันคงเลื้อยลงไปในบ่อเกลอะแล้วหรือยังไง
แต่ว่าเขาก็ยังพยายามต่อนะ

มีทั้งสกัดใช่ไหมสกัดชะโครกออกมา ตรวจดูในท่อใช่ครับ

ทำต่ออีกทุบผนังอิดลงไป
ดูบริเวณถึงใต้หอพักเลย
ทีนี้เขาเห็นว่าเจอท่อบริเวณชั้นหนึ่ง

และเชื่อมต่อไปยังห้องอื่นได้

เชื่อมต่อไปยังห้องอื่นได้

ว่าไอ้เจ้างูเหลือมเนี่ยมันไปอยู่ที่ห้องไหน
แล้วก็เลยกังวลห้องอื่นก็คงหลอนกันนะคะ
ว่ามันจะมาโผล่ห้องฉันหรือเปล่า
คนดูแลหอพักก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งหาวิธีนะ
จะเอางูเหลือมออกมาจากท่อใต้ตึกให้ได้
เพราะว่าตอนนี้คนที่พักอยู่ที่หอนี้ก็ภาวะแล้วไง
ไม่กล้าจะเข้าห้องน้ำในห้องพักของตัวเอง

เจ้าหน้าที่คาดว่างูเลื้อยเข้ามา
เพื่อหากินหนูที่มีอยู่อย่างชุกชุม
ตามท่อระบายน้ำต่าง
แต่ที่น่ากลัวนี่แหละเพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นหอพักไงคุณ
กลัวว่าจะเลื้อยไปโผล่คอหารอันอื่น
นี่ตอนนี้คนที่อยู่ชั้นล่างของหอพักแห่งนี้
ไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยนะกลัวนะฮะ